เวียสุกลวัฒน์นะคะพี่ชายคนสนิทของเบลล่ารานี
ล่าสุดนั้นเขาก็ออกมาให้กำลังใจสาวเบลล่าแล้ว
ที่สูญเสียคุณพ่ออย่างกระทันหันไปค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็มาเคลียร์ภาพหลุดคุณ

ที่เป็นที่พักพิงใจ โดยหนุ่มเวียร์เผยว่า
ใจความรู้สึกของเบลล่าดีเพราะตัว
เองก็เคยเจอเรื่องราวการสูญเสียแบบนี้

สาเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมงานฝังศพพ่อนาง

แต่ก็ได้แสดงความเสียใจและส่งกำ

เราก็ผ่านเรื่องของความสูญเสียมาเหมือนกัน
เราก็จะมีความรู้สึก
เรื่องของความสูญเสียอยู่บ้างนะครับ

ส่วนที่เพจดังนำภาพ
หลุดของเจ้าตัวกับสาวเบลล่าที่ควงกัน